ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ถ้าเรา ก็คือ
Kalanga no.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งนะคะเพราะว่าล่าสุดวันที่สี่ที่ผ่านมานะคะครอบครัวของสุพัฒน์ล่าปุยเนี่ย มาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะพูดง่ายคือเพื่อร้องทุกข์เพราะไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วนะคะทางเจ้าที่ที่ทำเนียบก็แนะนำบอกว่าน่าจะไปร้องที่กองปราบก็ไปวันเดียวกันค่ะ
ไปที่กองปราบกองปราบรับเรื่องนะคะซึ่งเรื่องถ้าเอาแบบล่าสุดอันเนี้ยคาอยู่แค่นี้แต่ถ้าล่าสุดกว่านั้นจะกึ่งกึ่งทางการไม่ทางการเนี่ยคือพยายามยื่นหนังสือให้ถึงตัวนายกประยุทธ์ค่ะเพราะไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆเพราะใช้หมดทุกประตูที่เปิดแล้วนะคะตอนนี้ประตูที่กึ่งเปิดกึ่งปิดเนี่ยก็พยายามจะขอส่งเอกสารให้ถึงมือนายกนะคะอยากให้สั่งว่าจะสามารถใช้สิทธิ์ในคดีนี้อย่างไรได้บ้างลูกชาย
ก็ถูกตัดสินว่าต้องจำคุกตลอดชีวิตข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่พ่อแม่และคนในครอบครัวยังไม่
แต่ว่าไปช่วยราชการที่กระทรวงยุติธรรมทำหลักฐานมาด้วยกัน
แล้วเห็นหลักฐานชัดเจนมั่นใจตอนนี้ต้องใช้สื่อแล้วค่ะ
เปล่งเสียงแทนหน่อยว่าจะไปหาท่านไหนได้อีกบ้าง
เพราะว่าการไปใช้สิทธิ์ทางตรงที่สุดคือไปร้องต่อศาลเนี่ยนะคะ
สารไม่ถือว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในมือแล้วมั่นใจเนี่ยเป็นหลักฐานใหม่
เท่านี้ก่อน ตอนนี้คุณผู้ชมช่วยช่วยกันตัดสินนะคะ

เพราะครอบครัวบอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะหาใครแล้วจริงนะคะ
สามท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะคุณแม่ทองเลื่อนคุณพ่อประหยัดล่าปุยนะคะ
อีกหนึ่งท่านคุณอรพันธ์แคว้นคอนฉิมเป็นพี่สะพ้ายค่ะ
เป็นพยาบาลไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายล่ะค่ะ
แต่บอกแม่เห็นน้องอยู่ในคุกแล้วมันต้องสู้
วันนี้สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนเล่าแบบกระชับจริงแล้วเรื่องข่าวไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
เป็นข่าวที่ทางครอบครัวพยายามดิ้นมาตลอดถูกไหม
ดิ่นในพื้นที่ดิ่นส่วนกลางดิ่นกับหน่วยงาน
จนล่าสุดเนี่ยข่าวมันออกมาเป็นระยะแต่ข่าวเงียบไประยะหนึ่งนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนเรียนสรุปถูกไหมว่าตอนนี้ตามขั้นตอนตามสิทธิ
คือเราต้องการให้ใช้สิทธิ์ในการรื้อฟื้นคดี
ถ้าจะรื้อฟื้นคดีได้แปลว่าครอบครัวต้องมีหลักฐานใหม่

ในมุมครอบครัวน่ะคือครอบครัวมีหลักฐานใหม่ใช่ไหม

แล้วมันติดอะไรถึงต้องไปทำเนียบ ไปกองปราบ
แล้วก็อยากเจอนายกหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรียุติธรรม

มันติดก็คือเรายื่นไปแล้วเรายื่นต่อสารไปแล้ว
ค่ะยื่นต่อสารไปแล้วเพื่อที่จะลื้อฟื้นคดี
เพราะว่าเราเคยไปวิ่งมาแล้วหลายรอบ
หมายถึงว่าวิ่งตั้งแต่สารอุทธรณ์แล้ว
แล้วก็เขาก็บอกว่าให้รอจนสารดีกา

พอสารดีกาเสร็จเราก็ไปพบกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งเป็นเคสคดีที่เขาเคยลื้อฟื้นมา
เราก็คิดว่าของเราเนี่ยน่าจะเข้า อ่า

เราก็จึงไปร้องต่อกระทรวงยุติธรรม
เพื่อที่จะให้ช่วยในคดีของน้อง

ฆาตกรตัวจริงเราก็มีเราก็พบเราก็รู้อยู่นะคะ

เพราะเขาเราไปเล่าเหตุการณ์อะไรให้เขาฟังเนี่ย
ท่านรองดุษฎีค่ะอริยวุฒิเขาก็เชื่อว่าเราเป็นแพ้
เขาก็จึงสั่งคุณทิตินัยพาติกบุตรแล้วก็คณะ

เขาก็ค้นหารักฐานมาเป็นแรมปี
เพื่อที่จะยื่นลื้อฟื้นคดีให้เรา

พอเขาได้หลักฐานครบแล้วอะไรแล้วเขาก็ไปยื่น
พอไปยื่นเราก็รอด้วยใจจดใจจ่อว่าสารจะว่ายังไง
พอพบว่าศาลเขาไม่รับคำร้องในการยื่นรื้อฟื้นคดี

เขาบอกว่าไม่เป็นหลักฐานใหม่

คือคดีนี้จริงแล้วสุพัฒน์ถูกกล่าวหาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คืน สามสิบเอ็ด ธันวาคมขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อย

นั้นที่จังหวัดขอนแก่นในพื้นที่บ้านนะใช่ไหมคะคุณพ่อ
มีเหตุทะเลาะกันวิวาดกันแล้วยิงกัน

สุพัฒน์ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนยิงเขาตายและเจ็บ

ก็สู้มาสามศาลนะคะทีนี้ที่บอกว่าสู้จนหมดแล้วคือจริงๆแล้วสิทธิ์เนี่ยต้องไปที่ศาลนั่นแหละถูกแล้วแต่พอศาลท่านตอบกลับมาแบบนี้
เอาว่ากันตรงคือพ่อไม่รู้จะไปสู้ทางไหนแล้วใช่ไหมถึงมาถึงทำเนียบถึงไปกองปราบต่อใช่ไหม ใช่ ครับ

เอาจังหวะนั้นก่อนนะพ่อจังหวะที่ครอบครัวถือหลักฐานไปที่ว่าแน่นแล้วเนี่ยนะคะแล้วศาลท่านตอบกลับมาว่ามันไม่ใช่หลักฐานใหม่ ตอนนั้น พ่อคิดในใจไหมว่าเอายังไงต่อ
ผมก็รู้สึกอ่อนเพลียไปหมดเลยครับเพราะว่าหลักฐานที่ผมหอบไปให้ศาลดูนะมันเป็นหลักฐานใหม่ทั้งหมดเลย

ครับ ตัวปืน แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่กระทรวงที่เขา ไป ออกกระบอกไปพิสูจน์มาแล้วเนี่ย ก็เขาบอกว่าออกกระบอกเดียวกัน ใช่
คือที่พ่อเล่าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณอรคุณอรพันธ์ช่วยเดียนเล่าได้นะคะ คือตอนที่สุพัฒน์ถูกกล่าวหาเนี่ย กระสุน หรือปืนเนี่ย ถือเป็นหลักฐานในคดีไหม ค่ะ
ตอนแรกถือว่าเป็นหมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยนะคะที่จับสุพัฒน์ไปเนี่ย มีแค่พยาน พยานชี้ตัวอย่างเดียว

พยานที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วชี้ตัวใช่ไหมใช่ค่ะ
ดินปืนไม่ได้ตรวจ ทำแผนที่เกิดเหตุไม่มีทำ

ปืนในที่เกิดเหตุก็มีแต่พบแต่กระสุนปืนปืนเนี่ยตำรวจก็หาไม่เจอ

พบกระสุนเพราะว่าปืนเขาหาไม่เจอ

ปอกกระสุนเนี่ยพบแต่ตัวปืนหาไม่เจอ
แต่ทีนี้ของใหม่ที่เราได้มาคุณผู้ชมมันเป็นเหตุบังเอิญซึ่งทิ้งระยะเวลามาพอสมควร
เหตุเกิดตอนที่สุพัฒน์ถูกกล่าวหาเนี่ยคือเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งเนี่ยค่ะช่วงต่อสามสิบเอ็ดแล้วก็ขึ้นมกราวันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ทิ้งระยะเวลามาปืนที่ว่านี้กับปลอกที่เป็นปลอกอันเดียวกันเนี่ยมันเกิดกับอีกคดีหนึ่ง

คดีนั้นก็คือเป็นเป็นลุงคือลุงของ คนที่ที่เรารู้ว่าเป็นมือปืนตัวจริงเนี่ยค่ะ
เขาชื่อคือในหมู่บ้านที่เขาเรียกกันคือชื่อตาเหลี่ยมค่ะ
ก็คือ เขายิงตัวตายเขาฆ่าตัวตายซึ่งมันก็เป็นคดีที่ปืนเนี่ยทางตำรวจทางตำรวจโรงพักชนบทเขาก็เก็บไว้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ช่วงที่เราไปยื่นรื้อฟื้นคดีต่อกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เขาเข้ามาทำช่วงนั้นพอดี
แล้วลุงลุงสุพัฒน์เนี่ยค่ะซึ่งเป็นพี่ชายของแม่เนี่ย
เขาก็สงสัยว่ามันเป็นลุงกันหลานกันเนี่ย

เดี๋ยวเบรกนี้ก่อนเพราะมีคำว่าลุงอยู่หลายลุง
มีคดีหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง
ก่อเหตุโดยการยิงยิงตัวตาย

เพราะว่าผู้ชายที่ยิงตัวตายคนนี้
เป็นลุงของคนที่ในพื้นที่
เชื่อว่าคือผู้ก่อเหตุตัวจริง

และลุงอีกคนนึงคือลุงของสุพัฒน์

ก็เลยเป็นที่มาของหลักฐานใหม่ที่เริ่มต้น

ว่ากระสุนปืนที่เกิดในคดีปี๕

ในวันเกิดเหตุขึ้นปีใหม่ปี๕๒

ใช่ค่ะเขาตรวจโดยที่กระทรวงยุติธรรมเขานำไปตรวจนะคะ
เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ย
ก็คือเขาตรวจลอยท้ายกระสุนปืนนะคะ
ก็คือพบว่ามันเป็นปืนที่ออกมาจากกระบอกเดียวกัน

คือที่เล่ามาเนี่ยคือทำงานโดยประกบกับเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมถูกไหม
ใช่ค่ะเขาส่งข้อมูลให้ตลอดค่ะ
ที่บอกเนี่ยคือชื่ออยู่ในข่าวอยู่แล้วนะคะ

ซึ่งพอตรวจพบว่ากระสุนเมื่อปีห้าสองคดีสุพัฒน์
กับกระสุนคดีห้าหกที่เขายิงตัวตาย
คือกระสุนจาก ปืนกระบอก เดียวกัน ปืนกระบอกเดียวกัน ค่ะ

แต่ปีห้าหกคดีฆ่าตัวตายเนี่ยพบ

แต่ทีนี้พอไปยื่นสารบอกว่าไม่ถือว่าเป็นหลักฐานใหม่

ทีนี้เรียนขอถามย้อนกลับไป
พ่อกับแม่ต้องถามพ่อกับแม่
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านนะนะคะ
ถามจริงตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย

คนที่ที่คิดว่าเป็นมือปืนมันก็คน
ที่เขาออกอยู่หมู่บ้านประจำอยู่แล้ว

ผมก็ไม่สนใจเพราะว่า เพราะว่าผมไม่คิดว่ากลุ่มผู้ตายน่ะจะมาชี้ลูกผม
เขาจะยิงใครก็ช่างผมไม่ผมไม่สนใจผมคิดอย่างนั้นนะ
เพราะว่าเพราะว่ายังไงอะเพราะว่าผมไม่เดือดร้อนอะ
แล้วแต่ตำรวจเขาจะมาจับเอาผมคิดอย่างนั้น
คือเพราะเอางี้นะคือดิฉันเข้าใจถูกไหม
คือคนคนที่นั่นจะรู้ว่าใครทำ รู้ครับ
และที่พ่อบอกว่าอาการลุกลี้ลุกลนเนี่ยคือพอรู้จักกันหมด
ใช่ไหมคะคืออย่างนี้ที่บอกว่ารู้ว่าใครทำ
แต่ที่ไม่ได้เอกใจก็คือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรา

ใช่ใช่ ผมคิดอย่างนั้นครับ อ่า
แล้วปรากฏว่าที่เขาจับคือลูกชายเรา
และที่สำคัญพยานชี้ว่าลูกชายเราทำนะพ่อ

แน่ใจ แน่ใจ แน่ใจครับ ไม่แน่ใจได้ไงลูก

เขายิงกันอยู่นอกวัดมันมีงานที่วัด อยู่นอกวัดนู้น
ผมเมียลูกอยู่ในวัด

ผมไม่สามารถจะถามลูกได้ว่าออกไปทำไมก็ถามไม่ได้

ซึ่งตอนสู้คดีตั้งแต่แรกเนี่ยพ่อกับแม่ก็เข้าไปยันใช่ไหมว่าลูกอยู่กับเรา

แต่ว่าอย่างตรงไปตรงมาคือคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ

เพราะเอิญว่ามีพยานชี้ว่าเป็นลูกชาย
แล้วทำไมแม่ถึงยังมั่นใจว่าลูกไม่ได้ทำ
เพราะพยานเขาชี้เขาก็เขาก็ต้องกล้าชี้นะ

โกหกค่ะ คิดว่าโกหกแน่นอน

พรุ่งเช้าที่ลูกชายขับรถมอไซค์ไป

พอดีไปเจอเพื่อน

มึงรู้ไหมว่าใครทำเมื่อคืนนี้
กูไม่รู้แล้วกูก็อยู่ในวัดกับพ่อกับแม่
กูรู้กูเห็นไอ้ตาเหลี่ยม

เพื่อนลูกชาย เล่าเล่าเล่าให้ลูกชายฟัง เขาพูดเพื่อนให้เล่าให้
ลูกชายก็มาเล่าให้แม่ฟัง สองคน
คือแสดงว่าเราก็มีพยานเหมือนกัน
ว่ารู้ว่าใครเป็นคนทำและรู้ด้วยว่าลูกชายแม่ไม่ได้ทำ ค่ะรู้ตื่นขึ้นรุ่งเช้า

แต่อย่าลืมนะคะว่าสารสามชั้นนะคะที่ตัดสินและสู้กันมา

และดีกายืนตามคือตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
จริงถ้าไม่ได้รอถึงว่าเกิดคดีในปีห้าหกแล้วต้องพิสูจน์กระสุนปืนกับกระบอกปืนนะคะคุณผู้ชม
เอาตั้งแต่ตอนนั้นเท่าที่พ่อกับแม่แล้วก็คุณอรพันธ์เล่าเนี่ย
คือไม่ได้มีเฉพาะพยานในคดีที่ไปชี้ว่าสุพัฒน์ทำเท่านั้น
อีกฝั่งหนึ่งก็มีพยานรู้ว่าใครที่แท้จริงเป็นคนทำ

แล้วทำไมตอนนั้นไม่เอาไปสู้กันอะ พยานต่อพยานอะคือ
คือเขา กลัวค่ะเขากลัว หมายถึงว่า พยานที่ เห็นเนี่ย เอาไป เอาไปแต่ตำรวจไม่เอา
ก็คือเขากลัวที่ว่าเพราะว่าคนที่ยิงเนี่ยมันมีปืนอยู่ในมือ
เขาก็กลัวว่าถ้าสมมุติเขาเป็นพยานเห็นหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็จะมายิงเขาอะไรอย่างนี้ความปลอดภัยของเขาจะไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยคือคุกคีอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้ว

อันนั้นเข้าใจได้แต่ทีนี้พ่อกับแม่ไม่ไปบอกตำรวจหรอว่ามันมันมีพยานอย่างอื่นอีก
และรู้ด้วยซ้ำไปว่าใครเป็นคนทำอะ
บอกครับผมบอกตำรวจตั้งแต่วันแรกแล้ว ผมบอกตรงเลย

ตำรวจว่าก็ใช่สิลูกลูกตัวเองใครจะว่าลูกตัวเองทำ
เข้าใจไม่แต่พ่อไปบอกเขาไหมล่ะงั้นจับมาพิสูจน์เลย
ผมบอกเลยว่าชื่อนั้นชื่อนี้อยู่บ้านโน้นบ้านนี้ผมบอกตรงไปเลย
แล้วพ่อมั่นใจเหรอว่าคนที่พ่อคิดว่าเป็นคนทำเขาเป็นคนทำจริง

ก็คือเนี่ย ผมตาม
ผมตามมาหาเขาเขาบอกผมเลย ไอ้คนนั้นน่ะ

เอายังไงเขาพูดกับพ่อว่าไง ผมกลาย

ครับเอาผมขอเวลาอีกเดือนนึง
ผมเคลียร์งานให้ผมเคลียร์งานตัวนี้จบก่อน
ผมอยากคืนมาหาพ่อที่บ้านพ่อรออยู่บ้านนะ

เดี๋ยวคนก่อเหตุมาพูดกับพ่ออย่างนี้เหรอ?

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือคุณพ่อสุพัฒน์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย อ่า ใช่ ครับ

พูดอย่างนี้ค่ะ เอาแล้วแล้วยังไงผ่านมาเดือนนึงแล้วไปมอบตัวไหม ไม่ครับ ก็ต้อง ไม่ค่ะ

ที่บอกว่าหนีเนี่ยหนีตั้งแต่ปีห้าสองหรือหนีตอนไหน

ก็คือหนีตลอดค่ะหนีมาตลอด หนีตลอด กลับไป

ก็ เราไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่า
แล้วลูกติดเขาก็ หนีกลัวตำรวจตาม
คือเขากลับไปบ้านบ้างใช่ไหม ไปบ้าง

ก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเขามาเมื่อไหร่วันไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคือเจ้าตัวเนี่ยพูดกับพ่อสุพัฒน์เอง

แล้วคนในพื้นที่ก็รู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าใครทำ

เดี๋ยวนะคะคือในชั้นแรกคือ

ใช่คือสารชั้นต้นยกฟ้องไงคะ
ชั้นต้นยกฟ้องชาวบ้านก็นึกว่าจบ
คือชาวบ้านยกฟ้องก็คือเอาหลุดแล้ว
คือถ้าหลุดแล้วจบอย่างนี้ค่ะ
แล้วไปทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็คือไปอุทธรณ์ต่อ

เพื่อที่จะบอกว่าน้องเนี่ยเป็นแพ้

ดีกายืนตามอุทธรณ์คือจำคุกตลอดชีวิตใช่

ก็มาใช้ตามกฎหมายรื้อฟื้นคดี

ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมครับ

ผมได้หอบความจริงออกมาจากบ้านแล้ว

ทางส่วนต่างที่ผม
มั่นใจว่าท่านต้องช่วยผมได้เพราะลูกผมไม่ได้ทำ นะครับไม่ว่าทางรัฐมนตรีกระทรวงท่านไพบูลย์นะครับ

สู้คดีมาตั้งแต่ปีห้าสองจนถึงตอนนี้

จากที่ศาลท่านบอกว่าไม่ใช่หลักฐานใหม่

เพราะผมจะไปนั่งไปนอนดูลูกผมติดคุก

เขาอยู่ที่คุกที่โคราช ครับ

ทุกเดือนเลยครับ ทุกเดือนค่ะ แม่ไปแล้วคุยกับสุพัฒน์ว่าไงบ้าง

ก็บอกให้แม่ช่วย

แม่ก็จะเดินหน้าตลอด

แม่ก็จะช่วยลูกจนถึงที่สุดค่ะ
สภาพความเป็นอยู่เขาเป็นไงบ้างคะ
ผอม ผอมเนอะ

ผอม

เราอยู่ข้างนอกเรารู้ว่ามันไม่ง่ายนะ

เขามั่นใจกระทรวงยุติธรรมมากเลย ค่ะ ใช่ ใช่เขา
เขา เขามีความหวังเรื่องกระทรวงยุติธรรมมาก คิดถึงบ้าน
เพราะว่านั่นแหละเราไปเยี่ยมแต่ละครั้ง
เราก็ให้ข้อมูลเขาว่ามีหลักฐานใหม่นะ
มีลุงน้อยเข้ามาเห็นไอ้ตาเหลี่ยมนะ
มีหลักฐานใหม่มีปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เขารู้ทุกขั้นตอน เขารู้ทุกขั้นตอน
เพราะเราเป็นคนบอกเขาให้ความหวังเขา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพี่เป็นคนที่เดินเรื่องให้เขา
เขาก็จะฝากความหวังไว้เวลาไป

คือพี่พันธุ์ที่ว่าเนี่ยคือเป็นพี่สะพ้าย

พ่อบอกสุพัฒน์หรือเปล่าว่า

ฝากได้ฝากกันศาลฝาก ที่ศาลเอาให้

ว่าแม่ก็จะไม่ทิ้งแม่ก็จะเดินหน้า หานายก
เผื่อนายกจะได้ช่วยบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
แม่ เอาจริงในหัวใจคนเป็นแม่เนี่ยนะคะ
คือสู้มาแล้วมาคือเมื่อสิทธิ์ที่จะใช้มันไปคือทางเดียวเท่านั้นถูกไหมคะ

แล้วสารท่านตอบกลับมาแบบนี้แม่พูดกับสุพัฒน์
แม่ ขอโทษนะคือแม่ยังมั่นใจ
แม่ยังอยากจะให้สุพัฒน์มีความหวังอยู่อีกเหรอ?

ยากเท่าไหร่ก็จะไปค่ะก็จะบุกก็จะ ก็จะเดินก็จะสู้ค่ะ
สู้ให้ถึงที่สุด ตอนนี้แม่อะไรก็ไม่มีจะเหลืออีกแล้ว
หมดทุกอย่าง ที่ไร่ที่นา
อะไรก็เข้าทกศอะไรก็ยืมหนี้ยืมสินก็หมดไปแล้ว

ขายรถขายอะไรคุณแม่ก็ขายไปแล้ว เพื่อ เพื่อลูกค่ะ
คุณพ่อจริงแล้วคุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ก็
คือแน่นอนนะความเป็นผู้นำนะทั้งผู้นำครอบครัวด้วยผู้นำชุมชนด้วยเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เอาใจคุณพ่อจริงเวลาพูดกับสุพัฒน์พ่อยังมีหวังให้ลูกชายไหม

ทราบว่าพยายามอยากจะไปยื่นหนังสือให้นายก
ใช่ค่ะไปยื่นมาแล้วค่ะไปยื่นไปยื่นหนังสือมาให้มาแล้วสองรอบด้วยซ้ำ
รอบแรกคือยื่นที่ตึกกพรนะคะที่ทำเนียบรัฐบาล
พอครั้งที่สองเราตามข่าวท่านนายกไปราชการที่ชัยนาทซึ่งใกล้กับอุทัยที่ที่เราอยู่
ก็เลยไป เราคิดว่าเขาจะให้ประชาชนได้เข้าแต่สรุปแล้วไม่ได้เข้า อืม
เอางี้นะเรารู้ว่าขั้นตอนตอนนี้ติดอยู่ตรงไหนนะคะ ค่ะ
ทีนี้ขอสุดท้ายคุณพ่อ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าทีมงานนายกหรือแม้แต่รัฐมนตรีช่วยทำท่านนั่งอยู่หรือเปล่านะคะ
คุณพ่อจะพูดอะไรถ้าท่านอยู่อะไม่ได้เจอตัวท่านแต่ถ้าท่านดูอยู่
ท่านดูอยู่นะครับ ผมก็จะฝากนะครับ
ฝากความเป็นจริงที่ผมหอบมา จากบ้านนะครับ
ฝากให้ท่านรับทราบนะครับ
รับทราบพิจารณาดูว่า ถ้า ผม ไม่พูดเรื่องจริงเนี่ย
ผมคงไม่กล้าเข้ากรุงเทพแล้วก็มาหาท่านหรอกครับ
แล้วผมขอปฏิฐานว่า พิสูจน์ตัวเองได้ว่า
ลงพื้นที่ไปสอบดูได้ถ้าผมโกหกแม้แต่นิดเดียวเนี่ย
ผมยอมให้ ตัดสินผมประหารชีวิตผม โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ

สิ่งที่ครอบครัวขอเนี่ยคือตามสิทธิ์ที่กฎหมายให้ไว้ ใช่
ขอพิสูจน์ว่าหลักฐานที่เรามีอยู่ในมือเรามั่นใจ
เรามั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นคนทำ เดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อคดีนี้เหมือนจะเงียบไปแต่ยังเดินหน้านะคะครอบครัวยังเดินหน้าวันนี้ขอบคุณมาก
แล้วขอให้มีความหวังให้ใช้สิทธิ์ได้เต็มที่ในการพิสูจน์

แล้วก็เชื่อว่าเสียงที่ส่งไปน่าจะถึงนะคะ